รักมากห่วงมากหึงมาก

อดีตผัวโหดครับพาไปชี้จุด
บริเวณปากซอยบางนางจีนสี่

บางขันแตกในตัวเมืองสมุทรสงครามนะฮะ

แทงอดีตเมียเลิกกันไปแล้วนะครับ

จะง้อขอคืนดีโดนฝ่ายหญิง

แทงเลยจริงแล้วสองคนนี้

คนโตอายุเก้าขวบคนเล็กอายุ
ขวบแล้วนะ ปรากฏว่า

ตอนเลิกกันก็เลิกด้วยดีโดยที่ผู้หญิง
ไม่เคยบอกผมว่าเขามีคนใหม่

ไปโพสต์เฟซบุ๊กขึ้นข้อความ
ขึ้นสเตตัสว่ามีแฟนแล้ว

ผมเห็นแล้วมันเจ็บกระดองใจก็เลยนัดมาคุยมา
เคลียร์พอมาขอคุยปรากฏว่าจะง้อขอคืนดีกับฝ่ายหญิงถูกเธอผลักอกเลยโมโหครับหลังจากนั้นก็แทงเลยฮะนี่นะครับ ตอนที่คุณทำเนี่ยคุณนึกถึงหัวอกลูกไหมอะ
สองคนนะว่าถ้าเกิดว่าคุณแม่เขาเป็นอะไรไปเนี่ย
จะกลายเป็นเป็นลูกกำพลาเลยนะเนี่ย

คุณแม่ก็ถ้าหนักกว่านี้นี่คือน่าเป็นห่วงมากนะครับ
ญาติของผู้บาดเจ็บบอกว่าคนก่อเหตุอาชีพเป็นช่างทำเรือประมง
แต่หลังงานการไม่ค่อยทำครับแล้วติดหนี้ติดสินไปทั่ว
เคยขโมยแหวนทองของอดีตเมียไปขาย
เลยทำให้ฝ่ายหญิงไม่ทนแล้วก็เลยบอกเลิก
อกจากนี้เห็นว่ายังเคยขู่ฆ่าอดีตเมียด้วยนะครับ
ทันทีที่รู้ว่าเธอมีแฟนใหม่แล้วสุดท้ายก็มาก่อเหตุครับ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาพยายามฆ่าครับ
และถ้าพบว่ามีการวางแผนมีการคิดตริตรองอะไรมาก่อน
จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมด้วยนะครับ
เนี่ยฮะโอ้โหความรุนแรงไม่ใช่ทางออกของปัญหา
คิดถึงหน้าของลูกไว้คิดถึงหน้าของครอบครัวเอาไว้ดีกว่านะครับ